ไม่รู้รถกระบะคันนี้เป็นอะไรฮะ
อยู่มีลักษณะคล้ายดริฟต์แล้วก็ท้ายสะบัดนะฮะ
ทั้งที่ยังมีคนนั่งอยู่ท้ายกระบะเหมือนกัน
ผู้หญิงคนหนึ่งเดินข้ามถนนโอ้โหรอดตายหุดหวิดเหมือนกันนะครับ

โอ้โหรถคันนี้เป็นอะไรทำอะไรฮะ
ถึงได้สะบัดท้ายแบบนี้คุณดูสิ
หรือเขาเบรกจนท้ายปัดมาแบบนี้เหรอ?
แล้วผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเขาไม่ตกใจเลยเหรอ

คนแถวนั้นเขาตกออกตกใจเพราะจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เกือบจะโดนปัด

คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เรียกว่าโอ้โหนาทีชีวิตจริงนะครับ
แต่ต้องมีการตรวจสอบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สาวเสื้อขาวนะฮะบอกว่าดูบอลอยู่กำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำ
เจอกระบะสาดโค้งมาแต่ไกลตอนนี้ยังตัวสั่นอยู่เลยนะฮะ
คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่แล้วมีคำถามว่าฉันตายไปหรือยังฮะ
จังหวะวิ่งหนีก็ไม่คิดชีวิตจริงนะครับ
เนี่ยเรื่องของรถคันนี้แต่งซิ่งคุณ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเอ๊ะหรือแต่งซิ่ง
และจะมาโชว์แบบนี้เพราะดูท่าทีคนข้างหลังกระบะเนี่ย
เขาจะชิวเหมือนมันเคยเกิดขึ้นมันโชว์กันบ่อยครั้งนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้มีคนตั้งข้อสังเกตมันเป็นเขตชุมชน
หน้าครัวกังวานนะครับเขาบอกว่าโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
เพราะว่าคนในพื้นที่เขารู้พิกัดไงคุณดังนั้นเราอยากให้เนี่ย
เวลาโพสต์กันไว้ต้องมีคนมาแจ้งเบาะแสหน่อยนะ
บอกพี่กัดกันหน่อยนะนะครับตำรวจจะได้ตามไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ